เอาละครับดูเรื่องของการปราบปรามยาเสพติดกันต่อ

ที่ถูกนำไปฝังดินไว้กว่า สามหมื่น เมตรครับ
ใส่ถังสีฝังดินไว้แบบนี้นะครับ
เป็นช่วงที่ทหารร่วมกับตำรวจและฝ่ายปกครอง

นายสายันยอดโมกนายคมสรรแสงวงศา

ที่พวกเขาฝังดินไว้บริเวณเพลิงพักเตาเผาถ่าน
ท้ายซอยอายาราสามสิบสามตำบลคลองสองอำเภอคลองหลวงนะครับ

พบถังสีแบบนี้เปิดถังสีออกมา
พบว่ามียาไอซ์บรรจุอยู่ในซองแบ่งนะครับ
แล้วก็มียาบ้าอยู่ถึง สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบแปด เม็ดนะคุณ

รับจ้างดูแลยาบ้านและยาไอซ์ให้กับพ่อค้ายาเสพติด
รายใหญ่ในพื้นที่ฟังเสียงคำรับสาภาพนะครับ

ส่งให้พนักงานสอบสวนสพคลองหลวง
ดำเนินคดีแล้วก็จะได้ติดตามจับกลุ่ม
ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
โดยเฉพาะที่ผู้ต้องหาพาดพิงไปว่า
เป็นแหล่งพักยาให้กับผู้ค้ายาเสพติด